พูดถึงแม่ค่ะแม่บุ๋มก็มาค่ะ

ฉันรู้ว่าเธอต้องซูมต้องซูมนะคะ
พี่บุ๋มยืนยันว่าดิฉันไม่ได้ใช้แอปลดผอมจริง
แถมยังมีคนรูปเอาหน้าอกเกยโต๊ะอีกรูปนึง
ไปทำชาเลนส์คนทำตามเต็มไปหมดเลย

ล่าสุดของล่าสุดค่ะจากความเซ็กซี่ทั้งปวงค่ะ

ภรรยาแห่งชาติปนัดดาภรรยาแห่งชาติ

เจ้าตัวจะว่ายังไงนะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นตำแหน่งใหม่คือเรียกภรรยาของชาติ
ภรรยาของประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือก็
ก็ขอบคุณเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นคนแรกมั้งที่โดนตำแหน่งนี้นะคะ
แล้วผู้หญิงที่อายุอย่างเราแล้วเราเป็นแม่ม่ายด้วย
แล้วเราได้ตำแหน่งนี้ก็ขอบคุณขอบคุณจริง
หลายคนอาจจะเห็นว่าเราเป็นเนื้อนมไข่
ก่อนหน้านี้ ที่บอกว่าอะไรนะแฮชแท็กฉันรู้นะเธอต้องซูม ค่ะ
คือเราก็กล่าวว่าเอออยู่ไกลแต่เชื่อว่าถ้าเกิดรูปแบบนั้นเนี่ย
คิดว่ามีคนซูมแน่นอนแหก็ท่านั่งเนาะแล้วนั่งขอบสระ
จะให้นั่งพับเพียบหรือว่ามันก็ไม่ใช่
พี่บุ๋มแกก็สวยจริงนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม